ต่อกันที่เรื่องของกรณีหญิงไก่
ตอนนี้จะต้องตรวจสอบในหลายเรื่องด้วยกัน
เฉพาะประเด็นเดียวนะคะมีถึงสี่เรื่องด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มาของคำว่าหญิงไก่

อีกหนึ่งประเด็นก็คือพาสปอร์ตราชการ
รวมทั้งแจ้งความเท็จให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา

ใช่ครับล่าสุดครับทางด้านของผู้ว่า
ราชการจังหวัดแม่ห้องศรมีการสั่งตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาตรวจสอบพฤติกรรมของหญิงไก่นะครับ
ที่ไปหลอกลวงเด็กหญิงสาวชาวเขานะครับ
รวมทั้งมีการกล่าวหาว่ารักทรัพย์ด้วย
รวมทั้งจะเข้มงวดมาตรการป้องกันไม่ให้เด็กสาวชาวเขาถูกหลอกอีกด้วยครับ
นายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศร

แล้วก็กล่าวหาว่ารักทรัพย์ว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุด

โดยมีนายเทพประสิทธิ์วงท่ามเรือประหลัดจังหวัดแม่ห้องศรเป็นประธาน
ส่วนอายการสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางคดี
และบังคับคดีจังหวัดแม่ห้องศรเป็นที่ปรึกษา
ขณะนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงได้สอบประคำเด็กชาวเขา
ในอำเภอแม่ลาน้อยแล้วสองคนคือนางสาวดาลินวัฒนานนกุล
และนางสาวขวัญจิราจิมรัสกุลโชคชัย
ส่วนอีกสี่คนนั้นคณะกรรมการอยู่ระหว่างการเร่งสอบปากคำ
ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็ได้ ในขณะนี้นะครับ ได้ตั้งคณะกรรมการเนี่ยขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับ
เป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีเด็กเยาวชนพื้นที่แม่ละน้อย นะฮะถูกนายจ้างหลอกลวงและ แจ้งความดำเนินคดี
นะฮะในขณะนี้เราก็มีท่านอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือตามกฎหมาย
และบังคับคดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นที่ปรึกษานะครับ
โดยมีท่านปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานกรรมการ
เราก็ได้ออก ตรวจสอบข้อเท็จจริง
สำหรับ การการสอบให้ได้ข้อเท็จจริงนั้นนะครับก็เพื่อที่จะ ให้ได้ทราบข้อจริงว่า เด็กเนี่ยได้ไปทำงาน
อายุของเด็กเนี่ย ถ้าไม่เกิน สิบแปด สิบแปด ปีเนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ
หรือ การคุ้มครองสิทธิของเด็ก มีการช่อกงหรือไม่

ให้ได้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะฮะ
เมื่อได้ข้อเท็จจริงมาแล้วก็จะได้ประมวล

การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุหลอกลวงเด็กชาวเขาอีก
ขณะนี้ก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ
ในส่วนของการจ้างแรงงานเพื่อป้องกันปัญหาไม่ให้เกิด